เพราะว่ารถตู้ฉุกเฉินหรือรถกู้ภัยของพยาว
กลับจากส่งผู้ป่วยที่อุทัยธานี

ปรากฏว่าในขณะที่อยู่กลางท้องถนน

พุ่งชนต้นไม้ร่องเกาะกลางถนน

และพยาบาลเสียชีวิตสามศพนะครับ

แล้วก็ทางญาติของผู้เสียชีวิต

เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
จากเหตุรถตู้ฉุกเฉินมูลที่ลือชา

แล้วก็ระหว่างจะเดินทางกลับมาที่จังหวัดพยาวนะครับ
ก็ได้ขับรถมาถึงบริเวณถนนผนโยธิน

ช่วงกิโลเมตรที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ฝั่งขาออก

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่ายางล้อหน้าขวาเกิดระเบิด
รถจึงพุ่งชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนน

พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลกระเด็นออกมานอกรถ

ส่วนคนขับรถติดอยู่ภายในบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางช่วยนำตัวออกมา
ก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาครับ

โดยครอบครัวของนางสาวพัชลิตาหงษาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ผู้ช่วยพยาบาลที่เสียชีวิตในครั้งนี้
ได้มีการตั้งศพที่ตำบลบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
โดยพ่อและแม่ยังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะว่าลูกสาวทำงานเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบเอ็ด

แล้วก็ต้องส่งน้องเรียนอีกสองคน

ผู้เป็นแม่ร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ขณะที่นางสาวนัทธรินีแสนกา
ซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตายโตมาด้วยกันครับ
บอกว่าได้คุยกับผู้ตายก่อนที่เธอจะไปจังหวัดอุทัยธานี
ว่าต้องไปส่งผู้ป่วยได้เงิน สามพัน บาท
และจะเอาเงินจำนวนนี้กลับมาให้แม่

เธอก็ถามว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเพราะว่าเป็นห่วง

คิดว่าเพื่อนน่าจะหลับ
และมารู้ตอนเช้าเพื่อนประสบอุบัติเหตุซะแล้วนะครับ
คุยเล่นกันอยู่แล้วพอประมาณเที่ยงคืนหนูก็ทักหาบอกว่าถึงไหนกันแล้ว กลับมากันหรือยังแต่เขาก็ไม่อ่าน ก็นิสัยดีเป็นคนเฮฮาค่ะ เพื่อนที่รู้ก็
ทักมาทักมาถามโทรมา ว่ามันจริงเหรอเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อกัน เพราะที่หนูไปเห็นก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่เกิด
ทางด้านของพ่อของนายพงพิสุทธิ์ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งนายพงพิสุทธิ์เป็นคนขับรถตู้ฉุกเฉินนี้
คุณพ่อบอกว่ารถคันที่เกิดเหตุเป็นของลูกชายที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรง
จากจะเป็นพนักงานในโรงพยาบาลแล้ว
ลูกชายยังเป็นกู้ภัยแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเอง
ก็คือจำหน่ายโรงศพและรถรีเฟอร์ส่งคนไข้นะครับ
ล่าสุดพ่อเพิ่งจะเห็นสมุดของลูกชายที่วาดไว้สมัยเรียน
เป็นภาพรถพยาบาลเป็นภาพของการช่วยคน
ซึ่งพ่อบอกว่าลูกมีหัวจิตหัวใจในการช่วยเหลือคนมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ภูมิใจที่ลูกชายได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจนวินาทีสุดท้าย
และยืนยันว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ลูกชายไม่ได้หลับในนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็มีข่าวออกมา
คาดว่าคนขับน่าจะหลับในนะครับ
เพราะก่อนถึงที่เกิดเหตุเพียงห้ากิโลเมตร
ลูกชายยังแวะเข้าปั๊มซื้อขนมไว้กินอยู่บนรถอยู่เลยนะครับ
แต่เท่าที่สังเกตดูรถดูพวงมาลัยดูล้อดูอะไรเนี่ยครับ

เพราะว่ามันเพิ่งออกจากปั๊มมา เพิ่งออกจากปั๊มมา
เพราะว่าเท่าที่สอบถามทางเด็ก
น้องกู้ภัยเขาก็บอก
ตอนยังเจอกันอยู่ที่ปั๊มปั๊มปรท

ภูมิใจที่เขาส่ง
คือทำงานจนวินาทีสุดท้ายของเขาเสร็จสิ้น
คือส่งเอาคนป่วยที่เขาได้รับมอบหมาย
ไปสู่จุดหมายที่ของทางโรงพยาบาลเขามอบหมายให้
จนถึงที่หมายของเขา
ทางด้านของพ่อของนางอังสุมาริน
พยาบาลวิชาชีพผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งท่านนะครับ
ก็บอกว่าลูกสาวเป็นลูกคนโต

ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
แต่เรื่องนี้ไม่ได้โทษใครครับ
ขณะที่โรงพยาบาลต้นสังกัดได้มางานศพลูกสาวทุกวัน
แล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ